มาดูอีกเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับที่ปฐุมธานีเนี่ย
ไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอ
แถวรังสิตนะครับคือตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นใครนะฮะ
กำลังไล่หาร่องรอยอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ

ถูกฆ่าปาดคอนะครับแล้วทิ้งศพเอาไว้ที่นี่
ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าผู้ตายเนี่ยเป็นนักศึกษาหนุ่มนะฮะท้องที่ของสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่าเจอศพคนถูกทิ้งเอาไว้ตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับ
เป็นป่าย่าอยู่ริมถนนเส้นทางเข้าออก ที่เป็นลักษณะลานดินนะฮะเชื่อมต่อถนนรังสิตปทุมธานี
ในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์นะครับอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
สภาพศพนะครับเป็นผู้ชายนอนหงายนะฮะ
เสื้อเชิดแขนสั้นสีดำกางเกงสแล็กสีดำ
รองเท้าผ้าใบก็สีดำนะฮะ
มีบัตรนักศึกษานะครับระบุชื่อนายสรยุทธ์ พิมมณีวันอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เขาเป็นนักศึกษาที่ระบุไว้ในบัตรนะฮะมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ วลัยอลงกรณ์นะฮะ
สาขาเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรมชั้นปีที่สอง
สภาพศพมีบาดแผลถูกของมีคมปาดที่คอนะฮะ
ลักษณะเฉือนหลายครั้งจนเป็นแผลลึกนะครับแล้วก็มีรอยกรีดที่ข้อมือขวาด้วย
นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ในตัวของผู้ตายนะครับมีเงินสดอยู่สามร้อยสิบสี่บาทนะครับ
มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง แล้วก็มีกระสอบหนึ่งใบที่มี ตัวต่อขานั่งร้านสี่ตัวนะฮะ
มีลักษณะแบบนี้นะครับ มีคราบเลือดด้วยนะฮะตรงตัวต่อนะครับ
มีมีดปอกผลไม้ปลายแหลมหนึ่งเล่มที่มีคราบเลือดคาดว่านี่เป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะครับ
นี่เป็นหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจเก็บรวบรวมไว้แล้วนะครับส่วนสภาพศพนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสองวันนะฮะก่อนที่มีผู้มาเจอศพแล้วมาตรวจสอบในวันนี้นะครับ
จุดเจอศพเป็นป่ากก แล้วก็สูงด้วยนะฮะลักษณะสูงกว่าสามเมตรด้วยกัน
ห่างจากริมถนนประมาณสี่เมตร รอปภที่อยู่ในพื้นที่ดินตรงนี้นะครับ
ชื่อนายสมศักดิ์อายุสามสิบแปดปีนะครับบอกว่าช่วงตอนเที่ยงวันนี้
มาทำงานก็มาตรวจดูความเรียบร้อยในพื้นที่ที่ดินที่ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่นะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเจอรอยย่าลักษณะเป็นทางคล้ายกับแหวกเข้าไป
ก็สงสัยก็เข้าไปดูทีแรกคิดว่าเอ๊ะใครเอาหมอนข้างมาทิ้งหรือเปล่านี่ฮะ
ดูไกลมันดูลักษณะแบบนี้นะครับแต่พอไปดูใกล้ๆเนี่ยเอ้า นี่มันเป็นศพของมนุษย์นี่
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยนะฮะ
สพประตูน้ำจุลาลงกรครับพันตำรวจเอกอภิชาติทองแพรบอกว่า
ตอนนี้เดี๋ยวต้องขอรวบรวมข้อมูลกับหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
เรื่องต้นตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าผู้ตายเขาถูกทำร้ายมาจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้ ซึ่งเป็นช่วง กลางคืนเนี่ยมันจะเปลี่ยวมากนะฮะ
หรือมาทำร้ายกันตรงนี้นะครับแล้วก็ทิ้งศพไว้เลยนะครับ
ต้องไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางต่างก่อนนะครับ
รวมทั้งพยานบุคคลต่างที่อาจจะเห็นเหตุการณ์ก็ได้
แล้วต้องติดตามญาติให้มาดูด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยใช่ไม่ใช่อย่างไร
หรือว่าเคยมีคนศูนย์หายเคยแจ้งความคนหายอะไรไว้ไหม
ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบให้แน่ชัดอีกทีนะครับอาจจะอาจจะทำร้ายจากที่อื่นมา แล้วก็อาจจะมาโยนทิ้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอให้ทางเจ้าที่ตำรวจทำงานนิดหนึ่งนะฮะ
มีบาดแผลที่บริเวณลำคอนะครับเป็นรอยลึก นะครับ
แล้วก็บริเวณที่เห็นชัดก็มีข้อมือขวา ที่ถูกข้อมือที่ขวาที่ถูกกรีด
ได้นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
เพราะว่าต้องชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่สภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะคะ นางทัศนีพิมณีวันแม่ของผู้ตายค่ะ
ก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะแม่บอกว่าแม่มีลูกชายคนเดียวกำลังจะเรียนจบอยู่แล้ว
ปกติลูกชายก็อยู่บ้านด้วยตลอดไม่ได้อยู่หอพักค่ะ
แต่ด้วยความที่ลูกชายเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงก็จะเก็บตัวเล่นเกมทำกิจกรรมของตัวเองเพียงลำพัง
ไม่ค่อยเล่าไม่ค่อยปรึกษาอะไรให้แม่ฟังอะนะคะก่อนเกิดเหตุค่ะ
สิบสามมีนาคมแปดโมงเช้าแม่บอกว่าลูกชายออกจากบ้าน
หกโมงเย็นลูกชายโทรมาบอกว่าเพิ่งเลิกเรียน จะไปทำรายงานต่อบ้านเพื่อนอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย
จนประมาณสามทุ่มนะคะลูกชายโทรไปอีกรอบนึงแล้วก็บอกว่าจะกลับบ้านดึกหน่อย
งานยังไม่เสร็จ จนเกือบเกือบสี่ทุ่มแม่เลยโทรกลับไปหาลูกชาย
กลายเป็นว่าติดต่อไม่ได้ ไม่มีคนรับ ตีหนึ่งกลายเป็นปิดเครื่องไปแล้วอะค่ะ
มารู้อีกทีก็คือลูกชายเสียชีวิตสิบสี่มีนาคม
คือหลานสาวเข้าไปเช็คความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย
โพสต์สุดท้ายคือโพสต์วันเกิดในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
วันเสาร์ที่สิบสามค่ะสามทุ่มเขาโทรมาเขาก็ยังพูดจาล่าเริงดี
เขาบอกแม่แม่เดี๋ยวผมกลับสี่ทุ่มนะอะไรอย่างเงี้ยงานยังไม่ยังไม่เสร็จตอนนั้นโทรมาสามทุ่ม
ก็เลยบอกเขาว่าใกล้สี่ทุ่มนะเดี๋ยวโทรมาบอกแม่เลยนะว่าจะกลับ
เขาบอกเดี๋ยวก็จะนั่งมอเตอร์ไซค์เพื่อนเขา มาลงตรงใกล้ใกล้บ้านเหมือนทุกครั้งอะ
แล้วก็จะเดินมาเขาไปเรียนไงเขาบอกเขาไปเรียนปกติเลิกเรียน
แล้วก็ไปทำงานบ้านเพื่อนเหมือนที่เขาเคยบอกเขาเฉยเงียบ
ถามคุยก็ตอบอะไรอย่างนี้ก็มีโรคส่วนตัวค่อนข้างสูง
ก็จะดูแต่ คอมพิวเตอร์ของเขานั่นแหละดูการ์ตูนเล่นเกม
ติดจนถึงอายุป่านนี้อย่างเงี้ย แม่ผู้ตายยืนยันนะคะว่าก่อนหน้านี้ลูกชาย
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยนะคะทั้งเพื่อนในมหาวิทยาลัย
ทั้งที่ทำงานก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
แต่ก็ต้องรอตำรวจตรวจสอบค่ะแม่บอกว่าดูข่าวฆ่ากันตายเนี่ยเยอะเลย
ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้กับคนในครอบครัว
ไม่อยากคิดเลยว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกชาย ครับ
ไม่อยากจะคิดว่าก่อนที่ลูกจะสิ้นใจลูกจะทรมานขนาดไหน
แม่บอกแม่ไม่เคยตีลูกเลยนะคะ
อยากบอกคนที่ทำกับลูกแม่ว่าจิตใจทำด้วยอะไรอะ
ทำไมลงมือก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมอย่างนี้
เคยดูข่าวมาเยอะไม่นึกว่าจะโดนกับตัวเลยเนี่ย
เห็นข่าวที่โดนฆ่าตายแล้วก็ไปเจออย่างนี้

แล้วไม่เคยมีรางสังหรณ์เนี่ยพ่อเขาก็เนี่ยไม่เคยคิดเลย
สงสารเขาอะว่าเขาจะทรมานขนาดไหนตอนนั้นตอนที่โดนทำร้าย
เราก็ไม่เคยตีเขาเลยนะตั้งแต่เล็ก
เลี้ยงมาอย่างดีลูกคนเดียวก็ต้องเข้าใจนะ
ไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ขอให้เขาได้รับกรรมตามที่เขาทำนะ
เดี๋ยวให้จับได้
ทีมข่าวของเราก็ไปที่สถานศึกษาที่ผู้เสียชีวิตเขาเรียนอยู่นะคะ
ไปคุยกับนายองค์อาจทัพบุรีประธานหลักสูตรค่ะ
อาจารย์องค์อาจบอกว่าอาจารย์ทุกคนในภาควิชาช็อกเลย
ช็อกมากกับการเสียชีวิตของนายสรยุทธ์
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษากับเพื่อน

พยายามติดต่อทั้งเทอมเพราะว่าขาดเรียนบ่อย
ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วไม่มีใครติดต่อได้
เพื่อนที่ทำงานกลุ่มเดียวกันก็ติดต่อไม่ได้
ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอาจารย์ได้รับแจ้งจากเพื่อนร่วมชั้น
ว่าแม่มาถามว่าลูกเรียนเป็นยังไง
เพื่อนก็เลยบอกไปตรงว่าลูกแม่ไม่ได้เข้าเรียนเลย

แม่ก็ตกใจนะอาจารย์ก็บอกว่ามีข้อมูลว่า
คือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะไปขอเงินแม่มาหมื่นสอง
จ่ายค่าเทอม ส่วนเรื่องการเรียนเนี่ยก็พอใช้ได้
แต่อาจารย์บอกว่าจริงแล้วน่าเสียดายมากนะคะ
เทอมหน้าจะเรียนจบอยู่แล้ว
เรื่องต้นในมุมของเพื่อนที่ทำงานทำงานกลุ่มทำโปรเจคด้วยกันอยู่เนี่ย

ก็ลองประสานติดต่อก็ติดต่อไม่ได้

ส่วนใหญ่เขาจะมีงานเขาจะมีงานทำกัน
เพราะฉะนั้นการหายไปบ้างเป็นบางครั้งเนี่ย
ก็จะอาจจะไปทำงานเป็นแบบนี้แต่
แต่น้องเนี่ยก็ทราบมาว่าจะเป็นงานที่เป็นรับจ้าง
ที่ยังไม่ได้เป็นงานประจำ
เราได้ติดต่อเพื่อนของผู้ตายอีกคนค่ะผ่านวิดีโอคอลนะคะ
บอกว่าเป็นเพื่อนกับผู้ตายตั้งแต่เรียนปวสอ
ก่อนหน้านี้ผู้ตายก็เข้าเรียนตามปกติ
มีเทอมนี้แหละค่ะไม่เข้าเรียนเลยนะคะ
เธอก็ทักแชทไปล่าสุดก็คือเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
แชทเนี่ยผู้ตายถามว่าเขาไม่มีเรียนออนไลน์แล้วเหรอ
เธอก็ตอบไปว่าไม่มี
สิงหาคมปีที่แล้วผู้ตายโทรไปหา
ตอบกลับไปว่ามาสอบไวผู้ตายก็ตอบว่ากำลังไป
พฤศจิกายนเธอถามผู้ตายว่าไม่มาเรียนหรือไง
หลังจากนั้นไม่ตอบเลยค่ะนี่คือข้อความสุดท้ายที่คุยกัน
แล้วไม่ตอบเลยจนเนี่ยค่ะมารู้ข่าวว่าเพื่อนเสียชีวิต
เธอก็ตกใจมากว่าเกิดจากอะไร
ก่อนจะเป็นเทอมนี้เข้าเรียนปกติครับ แต่เทอมนี้ที่เปิดมาก็มาเรียนแค่สองอาทิตย์แรก
แล้วก็โควิดมาเราก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
แม่เขาติดต่อมาทางเราช่วงไหนคะ
น่าจะเป็นวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อนเขา

คนหนึ่ง อืมบอกว่า
แบบว่าถามว่านินนินได้อยู่กับพวกผมไหมอะไรอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้คุยหรือติดต่อกันมานานแล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนแบบเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร
ส่วนเรื่องคดีนะคะพลตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนเชิงลึก
ก็ได้รายละเอียดจากพ่อแม่ของผู้ตายไว้หมดแล้วนะคะ
เหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นช่วงคืนวันเสาร์ก็คือสิบสามมีนาคม
จากบาดแผลเนี่ยค่ะจุดที่ทำให้เสียชีวิตก็คือที่คอด้านหน้า
ในที่เกิดเหตุเจอมีดตกอยู่มีท่อนเหล็กที่เป็นขาตั้งเหล็กนั่งร้านก่อสร้างอะค่ะอยู่ตรงนั้นด้วย
ก็ต้องรอรายละเอียดจากแพทย์และตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
เมืองต้นก็มีข้อมูลว่าสิบสามมีนาคมผู้ตายกับเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะ
แล้วก็ต้องเรียกเพื่อนผู้ตายมาคุยด้วยแหละว่าตกลงแล้วไปซื้อมีดอะไรกันยังไงหรือเปล่า
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฆ่าชิงทรัพย์
เรื่องของขัดแย้งเรื่องการพนันก็คาดว่าอาจจะมีพฤติกรรมเรื่องของเล่นพนันออนไลน์ด้วยค่ะ
เรื่องทะเลาะวิวาสเรื่องยาเสพติดก็ยังไม่ตัดทิ้งนะคะ
ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแถวจุดที่พบศพอะค่ะ
ศพนี้ก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันนะฮะ